ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะไม่คุ้นไม่เคยกันมานานแล้วนะฮะ
โต๊ะกลมโต๊ะอย่างนี้เราไม่คุ้นกันมาเป็นกี่เดือน
ตั้งแต่มีนา นี่เราอยู่ใกล้กันมากตอนนี้
ใช่ไหมแต่เรายังมีกระจกยังอยู่ ยังมีกระจกอะคริลิกกั้นอยู่ตรงนี้นะ ใช่ยังมีกระจก
พูดเลยกระจกเออทำไมมันห่างมีกระจกทำไมเนี่ย เฮ้ยแต่เราไม่คุ้น
น้องไม่คุ้นโต๊ะกลมมาจริงเลย
วันนี้ใครถูกระวังสลากินแบ่งรัฐบาลบ้างฮะ
มีคนส่งมาบอกรถเมย์ว่าหนูถูกนะคะ
จากเลขทะเบียนรถที่พี่ได้มา อาจารย์ เหรอใช่ไหมพระอาจารย์

หรือที่เราเล่าข่าวมามีอะไรใกล้เคียงกันบ้างหรือเปล่า
เมื่อวานไงรถอาจารย์ เต็ม เต็มที่ แล้วได้
แล้วมีอะไรใกล้เคียงไหมล่ะ เขาบอกแม่ตะเคียนที่ไหนใกล้เคียงสุด ถูกกันเยอะมาก
ลำลึกแม่พึ่งพุ่มพวง อ๋อเขาบอกของพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่คนแบบ อ่าที่ล้วงที่ล้วงขึ้นมานะแม่ ที่น้องเพชรเป็นคนบอก
เขาบอกเป็นประเพณีจากบ้านที่วัดทัพกระดานใช่ไหมฮะ
น้องเพชรหรือแบบทายาทของคุณพุ่มพวงเนี่ย
จะต้องเป็นคนจับเลขขึ้นมาเขาบอกว่าเลขที่น้องเพชรหยิบขึ้นมา
เป็นเลขที่ใกล้เคียงสุดนี่
ไม่ใกล้แล้วค่ะตรงตรงเลยพุ่มพวงนี่แน่นอนจริง
เขาหยิบอะไรหยิบมาเพราะอะไรคือด้วยเรื่องอันนี้เลยเหรอ
ด้วยเรื่องนี้เลยใช่ไหมโอ้เลขนี้คงหมดแผงไปตั้งแต่ที่

เหรอ ใช่ เขาบอกหกเจ็ดในกรุงเทพ

ห้าเก้า งวดนี้ ซื้อก็ไม่ถูกไม่ต้องซื้อต้องสามข้างหน้า

ปรากฏว่าเนี่ย คนที่ออกเนี่ยแปลก
คุณพุ่มพวงเขาบอกว่าถ้าสมมุติวันวันของคุณพุ่มพวงลำลึกคุณพุ่มพวงเนี่ย

เขาจะบอกน้องเพชรนี่แหละเป็นลูกคุณพุ่มพวงเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าสมมุติจะไปขอเลขจากคุณพุ่มพวง
ต้องไปขอตรงไหนตรงที่ติดกับน้ำ
อะไรอย่างเงี้ย เขามีหลาย อ๋อเขามีหลายที่ใช่ไหม มีรูปปั้นที่ใส่ชุดเสือ ส่ วนส่วนอีกเลขหนึ่งเลข
ตัว ออกจากพระอาจารย์ที่ อาจารย์ที่ไปตามน้องชมพู่

เลขท้ายสามตัวมีใครมโนอะไรถึงบ้างฮะ ไม่มีเลย นะ ก็ ไม่มีเลย นะฮะ ไม่มีฮะ มีหก สอง ห้า หก สี่ มีเสียงพึมพำว่า โดนอีก แล้วเอาตรงคุณแม่ ตึกบรรณาธิการที่ทำข่าวตามข่าวน้องชมพู่เนี่ยถูกทั้งชั้น หกสี่ อืม ถูกไหม โอ้เหรอ จากเลข นี้ ไทยรัฐเนี่ยนะ อ๋อเหรอ ถูกทั้งชั้น
แม่ถูกหมดเลยทุกคน ใช่ขนาดแม่หนูเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่กัน
ไทยรัฐทีวีดูข่าวน้องชมพู่ มีทุกวันจะมีกระดาษอยู่ข้างๆตัวทุกวัน จดทุกวันแม่ ถูก วันนี้ก็ถูก ซื้อไหม จริงเหรอ เมื่อวานนี้เออ เขาบอกว่าข่าว คุณแม่ก็ถูก

ใช่ค่ะ จนถึงวันนี้เรายังไม่ได้ตัว
ตอนนี้เริ่มเป็นพิธีกรรมมูเตรลูต่าง

ดูแอนิเมชั่นตอนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ฉันนึกว่าดูการ์ตูน
ใช่รถเมย์กลับบ้านไปก็จะไปทันดูพอดี
แต่ละวันก็จะมีแบบว่าคุณหมอศาสตร์ต่างมา
มีรูปแอนิเมชั่นปล่อยพลังฉันชอบมาก
เหมือนแบบเออมันยังแบบมิติใหม่ แล้ว

ข่าวนี้ก็ยังได้รับความนิยมสูงสุดอยู่เพราะว่า

แต่ท่านพระอาจารย์ก็บอกนะว่าไม่อยากให้งมงาย
ไม่ได้บอกไม่ได้ไม่ได้ใบหวยแต่คนมันเชื่อไปแล้วก็เมื่อวานข่าวเนี้ย เล่าก็เกือบโอ้โหนานมาก เรตติ้งสูงสุดเลยนะเมื่อวาน คนไปส่องรถเอง ท่านผู้ชมฮะแน่นอน
ก่อนเข้าข่าวพี่เหมียวขอสักนิดนึงก่อน นะฮะเกี่ยวกับว่าวันนี้เราเรารู้กันอยู่แล้วว่า เอาเลย
ใครวันนี้ไทยรัฐเขาก็สรุปออกมาว่าเช็คเลยใครบ้างได้สิทธิ์เที่ยวปันสุข
เขาบอกว่าจ่ายที่พักจ่ายค่าตัวเครื่องบินให้เลยนะ
ราคาเท่าไหร่วันละหกร้อยบาทแต่เขาถ่ายให้หลายวันเหมือนกัน
อย่างนี้เขาบอกเลยบอกว่าอย่างเช่นสมมุติโรงแรมเนี่ย
ถ้ามุติอยู่ในงบ สามพัน บาทหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีคนมาช่วยเราจ่ายครึ่งหนึ่งเลยนะ นะครับอืม
สำหรับกำลังใจเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวด้วยกัน
รัฐช่วยจ่ายค่าตัวรวมไปถึงเป็นครั้งแรกที่รัฐจะช่วยจ่ายค่าตัวเครื่องบิน
ให้เงินเที่ยวเนี่ยหกร้อยบาทต่อคืนผ่านแอปเป๋าตังค์ไง

เป๋าตังค์คุณมีกันอยู่หรือเปล่าฮะแอปเป๋าตังค์
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ

มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้มันจะมีโครงการกำลังใจ
โครงการกำลังใจเนี่ยคนที่ได้โครงการกำลังใจเนี่ยนะฮะ
ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อสมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะฮะ
หรือแบบว่าอาสาสมัครทั้งหลายเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนคน
โดยรัฐบาลถ้าสมมุติคุณเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกภาคทุกส่วนนะฮะ
หรือจะเป็นอสมคืออาสาสมัครแถวบ้านเธอมีไหมอสมแองจี้ เออแม่เธอเป็นอสม. มีครับแม่หนูเป็นอยู่

เดินทางไม่เกินสองวันหนึ่งคืนเขาจะจ่ายผ่านธนาคารกรุงเทพ
แล้วก็จะไปทำการจะไปทำเป็นแพลตฟอร์ม
เธอต้องดูให้แม่เธอด้วยเพราะแม่เธอเป็นอสมในขณะเดียวกันมันจะมีแพ็กเกจแพ็กเกจหนึ่งเราไปเที่ยวด้วยกัน เราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะมี อืม
การมอบห้องพัก ห้องพักยังไง ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อคืน โอ้ย happy นะ จากราคาเต็ม
และที่สำคัญไม่ใช่ไปเอาจากราคาแบบว่าราคาเต็ม

รัฐบาลเนี่ยจะช่วยจ่ายห้องพักให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อคืน
โดยสามารถเลือกโรงแรมได้เองนะฮะรู้สึกเขากำหนดมาแล้วว่า
โรงแรมจะต้องไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน โอเค นะ สามพัน เราอยู่กันได้นะ อ่า อ่า อ่าโอ เค สาม
ดาว นะครับในขณะเดียวกันรวมไปจนถึงจะแจกเงินเที่ยวให้หกร้อยบาทต่อคืน
แต่ลดอยู่เขาจ่ายให้สูงสุดให้คุณเที่ยวได้ไม่เกินห้าคืน
แต่ต้องข้ามจังหวัดนะจ๊ะนะฮะโดยจะเป็นการโอนเงินเข้าแอปเป่าตังค์เหมือนกันนั่นแหละ
ในขณะเดียวกันก็จะมีเที่ยวปันสุกเที่ยวปันสุกเป็นยังไง
รัฐบาลเนี่ยก็จะสนับสนุนให้ประชาชนไม่น้อยกว่าตรงนี้จะได้มีคนได้สองล้านคนนะครับ
โดยจำหน่ายบัตรโดยสารทั้งเครื่องบินได้ด้วยรถเช่าก็ได้รถขนส่ง
ในอัตราไม่เกินร้อยละสี่สิบนี่ไงคุณไม่เกินหนึ่งพันบาท
นอกจากนี้ยังมีโครงการที่เชื่อมโยงกันระหว่างเที่ยวปันสุขกับเราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
หากมีการจองห้องพักในโครงการเราไปเที่ยวด้วยกันก็จะสามารถจองตั๋วเครื่องบินไปกลับในราคา สองพันห้าร้อย บาท
ถูกนะ ถูกต้องไม่ว่าคุณจะไปแต่ภายในประเทศ ต่อได้เลย เชียงใหม่ภูเก็ตถูกบนอุดรได้หมด
แต่จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนึกออกไหมครับ จะได้ให้สองล้านคน
ถูกเพราะว่าคุณจะสามารถจองตัวเครื่องบินไปกลับในราคา สองพันห้าร้อย บาทได้อีกหนึ่งสิบ
เริ่มนี้ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงตุลาคมเป็นเวลาสี่เดือน
กรกฎาสิงหากัญญาตุลามันน่าเที่ยวอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
เดือนนี้โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยนะครับ
เพื่อรับโปรโมชั่นโค้ดเนี่ยแหละอันนี้ก็ต้องไป
งินให้อสม เพราะว่า ช่วงที่ผ่านสี่เดือนที่ผ่านมาเหนื่อยจริงๆนะ ต้องไปเคาะตามบ้านอ๋ออสม ทำงานหนัก เอออสมทำงานหนัก

ต้องกักตัวหรือยังต้องไปประชันฝีปากกับคนที่ไม่เข้าใจอีก
ไปด่าไปโอ้โหต้องยอมไปแทนทำงานแทนหมอ

ทุกทีต้องแจกซาเบสป้องกันยุงลายช่วงนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องไป
ดูโควิดกักตัวครบหรือยังลูกมาจากนู่นนอนอยู่บ้านนะห้ามออกไปไหนอย่างเงี้ย อาสาสมัครสา
ก็คือต้องแบ่งสมัครใจ

ต่างจังหวัดเนี่ยจะค่อนข้างจะมีความผูกพัน
กับชาวบ้าน รู้จริงรู้แหล่งรู้ที่รู้ เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มเลยใช่ไหม
สมมุติหมู่บ้านเลขที่นี้ถึงบ้านเลขที่นี้ฝั่งฝั่งเหนือของถนนใช่ไหมคะ

เช้ามาถ้ามีผู้สูงอายุเยอะหน่อยก็ต้องเอาเครื่องวัดความดันไปวัด
แล้วเป็นเบาหวานกันเยอะก็ต้องไปคุยเรื่องเบาหวานควบคุมน้ำตาลอะไรด้วย

เพราะฉันก็เหมือนกับหมอนะเหมือนพยาบาลอะไรอย่างนี้

เราก็ต้องมีหน้าที่เอาสมุดบันทึกไปรายงานหมอ
ส่งให้หมอว่า สาธารณสุขเราเจ๋งเนอะ

ไปกินเหล้าอะกลับมาจากกรุงเทพแล้วกินเหล้าอะ

นี่เรื่องเมื่อวานที่เสนอข่าวเรื่องที่สุพรรณบุรี
เด็กหญิงอายุสิบสองที่โดนทั้งบ้านเลยนะ รุมข่มขืนนะฮะ
ก็เนื่องจากญาติที่พาเด็กหญิงวัยสิบสองปีเข้าแจ้งความที่
สพเมืองสุพรรณบุรีว่าถูกกลุ่มเครือญาติเจ็ดคน

ข่มขืนนานถึงสองปีจนเด็กหญิงเริ่มมีอาการผิดปกติ
และปวดท้องอย่างหนักทีนี้ต่อมาเจ้าหน้าที่
ตำรวจก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่ได้ทั้งห้าคน
แล้วก็พาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
ญาติได้ยื่นขอประกันหนึ่งในห้าผู้ต้องหา
ราคาหลักประกันนั้น สามแสนห้าหมื่น บาท และเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาท
สารก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
วันนี้ค่ะนายนิมิตรวันชัยยะธนวงศ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็สั่งการให้นายสุจินวาจากิจ
ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านพักของพี่สาว
เด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ยที่คนที่ถูกกระทำชำราวเนี่ยนะคะ
นายนิมิตก็บอกว่าได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นามสมมุติคนนี้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว

พยายามจะไม่ให้พูดถึงอดีตเพื่อให้น้องได้ก้าวเดินไปข้างหน้า
ส่วนพี่สาวที่ออกมาเปิดโปรงเรื่องราวดังกล่าว
ก็ประสานไปยังหน่วยงานให้ดูแลใกล้ชิดเหมือนกัน
เพื่อให้พี่สาวมีความวิตกกังวลหรือว่าหวาดกลัว
เพราะได้ข่าวว่าทางญาติผู้เสียหายมาข่มขู่ต่อว่า

คือมาหาว่ามาบอกว่าคนนี้ทำให้ญาติเขาถูกจับ

ก็เด็กคนที่มาแจ้งซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ผู้ถูกกระทำ

กลัวเลยเพราะโดนต่อว่าอย่างหนักนะฮะ
ตอนนี้ก็ดำเนินดำเนินประสานดำเนินการประสานไปยังกระทรวงพัฒนาสังคม

ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี

อืมจริงขนาดญาตินะเนี่ยดูสิ
คือเรื่องที่คนติดตามกันเยอะพอสมควร
น้องชมพู่ยังไม่ได้ตัวเหมือนกันนะ
พี่อันนั้นว่าแรงแล้ว
อันนี้พี่สาวสามีเนี่ยเผยปมเจ้าอาวาส

ทำบุญถวายสังกาธานสวดศพวัน

ฆ่าสาวท้องแปดเดือนตายทั้งกลม

พระในผ้าเหลืองเลย
ศีลห้าไม่ต้องพูดถึงอันนี้คุณคิดดูด้วยกันจากนายอุ่มนะฮะ
ดีรื่นรำหรือพระอุ่ม
พระอุ่มเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปี
พระอุ่มเป็นอดีตขอใช้คำว่าอดีต

เจ้าอาวาสวัดไทยสามัคคีอยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
ขับรถตู้ชนรถกระบะนะฮะ

เราขอใช้นามสมมุติว่าเป็นนางสาวเอ
นางสาวเอ๋เนี่ยนามสมมุติอายุสามสิบสามปี
แล้วก็นายเทพก็ขอใช้เป็นนามสมมุตินะฮะ
สามีอายุสี่สิบสามปีเอาง่ายเป็นสองผัวเมีย
เมียนั่ง นะฮะเมียนั่งอยู่ขับรถมา
ผัวเป็นคนขับโดยทั้งสองคนเนี่ยเอาตรงนะ
คบหาเป็นสามีภรรยากันได้ประมาณแค่สี่ถึงห้าเดือนนี้เอง
นะฮะจากนั้นนายอุ้ม

มีดอีโต้เนี่ยยาวนะไม่ใช่มีดอีโต้แบบที่เราสับกันเนี่ยนะฮะ
ลงมาไล่ฟันฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตหน้าบ้านของย่า
ขนาดทั้งที่เขาท้องแปดเดือน
ในสภาพนี่คุณพี่อีโต้อย่างเงี้ยไม่ใช่
อันนี้พระแล้วอันนี้มีดพระนะ ไม่รู้ล่ะ
มีพระในขณะเดียวกัน ผู้หญิงท้องอยู่แปดเดือน

พระฮะกำลังอ่านข่าวพระฮะ
ผู้หญิงท้องแก่อยู่แปดเดือนคือเอาตรงใกล้คลอดแล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มในอุ่มนะฮะไปศึกก่อน
อย่างแรกเพราะตัวเองเนี่ยทำก็ทำอยู่ในผ้าเหลือง
อย่างแรกตำรวจจับได้ไปทำอะไรไปศึกพระก่อน
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนนะฮะได้อุ่ม
ให้รับการสารภาพว่าใช่เป็นคนเกาะ

บอกใช่รับสารภาพทุกอย่างว่า เป็นคนก่อเหตุจริง
แต่เขาถามไปฆ่าทำไมเป็นพระไปฆ่าคนทำไม
ไม่ขอให้เหตุผล ไม่บอก
ตำรวจพยายามสืบแล้วสืบอีกสอบปากคำแล้วสอบปากคำอีก
ไปทำทำไม ไปทำทำไม
เขาตอบด้วยว่าไม่ขอให้เหตุผลหรือแรงจูงใจ
ไม่บอกเท่านั้นไม่บอกว่าทำไปเพราะอะไร
ท่านผู้ชมฮะในขณะเดียวกันพี่สาวของผู้ตาย
น่าจะเป็นคนที่ให้ปากคำได้ดีที่สุด
ก็ไปสัมภาษณ์พี่สาวของผู้ตาย
เปิดเผยว่าน้องชายเนี่ยคบกับฝ่ายหญิง

ก็คือตายกันทั้งสองผัวเมียเลยถูกต้องไหมล่ะ นะครับ อืม
น้องชายเนี่ยคบหากับฝ่ายหญิงเมื่อสี่ห้าเดือนที่ผ่านมา

ล่าสุดแผนประกอบการตามที่ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาขอบอก
เอาเถอะวันนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วนี่
ทำแผนประกอบการ ยกเลิก
ตอนแรกจะมีการทำแผนประกอบการวันนี้
แต่ต้องยกเลิกแผนประกอบการอย่างโดยคันนะฮะ
เพราะว่าเนื่องจากชาวบ้านเตรียมไปรุมประชาธรรมแล้วล่ะ
อืมนะโดยพรุ่งนี้ก็จะต้องเข้าคุกแล้วล่ะเอาตัวไปฝากค้างเลย
คือผู้ต้องหาแบบนี้ถ้าเขาปฏิเสธก็ได้นะ
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขา เขาไม่ยอมพูด

ถ้าไม่สมัครใจก็ไม่ต้องทำ อืม นะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นข่าวดีอย่างต่อเนื่องทีเดียว

ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดติดต่อกันมาถึงยี่สิบสองวันแล้วค่ะ
วันนี้นะคะแพทย์หญิงพันธ์ประพายงตระกูล
ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
พบว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะจ๊ะสำหรับวันนี้
ทำให้ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมคงที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
รักษาหายเพิ่มนะคะหกราย
กลับบ้านไปแล้วใน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
แล้วก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ยอดผู้เสียชีวิตคงที่ก็อยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
ทั้งนี้ในส่วนของรายงานติดเชื้อในประเทศไทย
เป็นศูนย์ติดต่อกันมา ยี่สิบสอง วันแล้วอย่างที่ว่าไปนะคะ
ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานบรรยากาศ

ก็พบว่าเริ่มมีประชาชนออกจากเคหาสถานออกจากบ้านแล้ว
แล้วก็มาสั่งอาหารมานั่งรับประทานกันที่ร้าน
แล้วก็ซื้อกลับบ้านกันก็ค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะคะ
ด้านในเสริมสุยโพน้อยอายุห้าสิบสี่ปี

เฮียเสริมอาหารตามสั่งอยู่ตลาดพลู

เขาขายอาหารที่นี่เนี่ยมาแบบหลายสิบปีประมาณสิบสามปีแล้ว
แต่ว่าต้องหยุดจากพิษโควิดไปนะคะ
ก็เลยตัดสินใจว่าตอนนี้ล่ะฉันจะกลับมา
ตั้งร้านเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
แม้ว่าจะสามารถขายได้เกือบตลอดทั้งคืนแล้ว
ก็ยังร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการอยู่
หลายคนใช่ช่วงนี้ก็ยังต้องแบบนั่งทานก็นั่งให้ห่างกันหน่อย
เพราะว่าไม่อยากให้การแพร่ระบาดกลับมาอีกนะคะ
ส่วนอีกอันหนึ่งด้านนายจิรายุอุทราพนักงานส่งอาหาร
บอกว่าก่อนจะมีสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ตนเคยรับออเดอร์วิ่งส่งอาหารตั้งแต่เช้ายันดึกเลย
ทำรายได้ได้มากถึงเดือนละสี่หมื่นบาท
แต่พอมีโรคระบาดเข้ามารายได้ลดลงครึ่งหนึ่ง
คลายล็อกดาวน์ระยะที่สี่ก็ถือว่าเขาก็จะมีการทำงานได้มากขึ้น
ก็คือกลับไปทำงานได้แบบดึกมากขึ้นนะคะ
ถือว่าดีกว่าเดิมเพราะว่าสามารถทำรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
จริงกลายเป็นแบบว่าตอนนี้บางทียังไม่ชินนะ
เพราะว่าเราเพิ่งปลดล็อกกัน
เราปฏิบัติตัวตามเคอร์ฟิลล์มานานมาก ใช่
คือทำชีวิตตัวเองให้อยู่ในเคอร์ฟิลล์นานมาก
คนในเน็ตกลับเรียกร้องว่าอยากกลับไปเคอร์ฟิลล์
บอก อุ้ยอย่า เพิ่ง เอออะไร มัน ก็ดีนะ เขาบอก ที่จริง คนเราก็ทำมา ได้นะ เพราะ ว่าเรา จริง เอาสัก เที่ยง เที่ยงคืนถึงตี สี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สมมติสมมติสมมติ เที่ยงถึงตีสี่ก็ดีเหมือนกันนะเออ ก็ จัดชีวิตได้นะ แต่แต่ก็จะมีบางกลุ่มอาชีพที่เขาจำเป็นจะต้องทำงานอย่างอย่างเช่นพ่อค้าแม่ขายในตลาด ที่เป็น ตลาดสดบางทีเขาต้องลงแบบของขึ้นจากเรือบางที อ่าอันนั้น เขา
ต้องขึ้นตีหนึ่งตีสองตีสามอย่างเงี้ย เขาก็ทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นได้ ยกเว้นได้ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้สัญญาณเน็ตอาจไม่เสถียรนะ
ตอนนี้ฝนตกอย่างที่เราบอกพายุเข้าเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างน้อง จริงเหรอ หมุนเลยอะนั่งอยู่ในรถ ตอนแรกหนู
ฉันนึกว่ามีแต่ฉันที่นึกอย่างนี้คนเดียว

คิดว่ายังไงรู้ไหมคนเรายังจะมีอีกว่า
คิดว่าแต่งงานแล้วเอามือโดนกัน

ทีมงานบอกมาว่าข้างนอกฝนตกหนักมากนะคะ
แจ้งวัฒนาก็ตกหนักคุณผู้ชมอยู่ทางบ้าน

ฝนตกหนักมากแค่ไหน เราจะได้รู้ด้วยเนาะ เขาบอกพายุ
นูรีนูรีชื่อนูรีหนักจริง

ตอนนี้ที่มันกลับมาอย่างเมืองจีนกับญี่ปุ่นที่ไปเจอ
แล้วคนที่ตรวจเจอเนี่ยคือไม่แสดงอาการเลยนะ

ไปข่าวของรถเมย์ก่อนแล้วกันสารดีกาสหรัฐนะฮะ
เรื่องของที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ
สารดีกาก็คณะผู้พิพากษาสารสูงสุดสหรัฐอเมริกา
ลงมติหกต่อสามเสียง

เหยียดเพศต่อพนักงานที่มีความหลากหลายทางเพศ
แล้วก็ถ้านายจ้างบอกเลิกจ้างพนักงาน

คุณเป็นคนรักเพศเดียวกันหรือว่าเป็นคนข้ามเพศ
ถือว่าเป็นการละเมิดต่อกฎหมายสิทธิพลเมืองเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งคำตัดสินนี้ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งใหญ่
ของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในสหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยหัวหน้าคณะผู้พิพากษาสารสูงจอห์นโรเบิร์ต
แล้วก็ผู้พิพากษาแนวทางอนุรักษ์นิยมนิวกอซิส
ก็ได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีโนโดทรัมป์
ออกเสียงสนับสนุนผู้พิพากษาฝ่ายเสรีนิยมอีกสี่คน
ก็คือรวมเป็นหกเสียงด้วยกันนะคะ
ทั้งนี้เมื่อปี สองพันสิบห้า ในสมัยประธานาธิบดีบารักโอบามา
คณะกรรมการพิจารณาโอกาสการจ้างงานอย่างเท่าเทียม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กลับเลือกเข้าข้าง
บรรดานายจ้างที่ถูกฟ้องร้องว่าเลือกปฏิบัติต่อลูกจ้าง
ที่มีความหลากหลายทางเพศถึงสามคดีด้วยกัน
โดยคำตัดสินที่เกิดขึ้นนำไปสู่การตัดสินล่าสุด
ของตุลาการสารสูงสุดในสหรัฐก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเนาะ

ตอนนั้นแต่ณตอนนี้คือเขาลงมติแบบชัดเจนแล้วนะคะ
ว่านายจ้างห้ามเลือกปฏิบัติห้ามเหยียดเพศ
นะฮะเรากำลังดูกันอยู่นะฮะว่าแต่ละคนแต่ละพื้นที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง

บุรีรามก็ตกชัยภูมิกำลังตกจ้า

ซึ่งพัทยา น้ำท่วม

กี่วันเนี่ยคะรอบนี้

กี่วันอะวันนี้เริ่มวันแรกแบบเต็มที่น่าจะประมาณสักแบบ ที่อ่านนะถึงสิบหก ถึงสิบหก สิบหกก็วันนู่นน่ะเนาะ
ก็วันนี้ไงแต่ว่าเลสไป

แต่เมื่อวานก็ยุ่มอยู่น่าจะเล็ด
เอ้าดูทางพี่แองจี้

พ่อหนูเดือดแล้วเดือดอีก

แต่เขาบอกว่านายกเนี่ยบอกแล้วนะฮะ

ของวิภาวดีซึ่งขับไม่ได้

ฉันเจอทุกฉันเจอเกือบทุกคืนวิ่งข้างในซึ่งผิดนะ

ดีนะที่มันไปเกิดจากที่เมืองนอกลาเชล

พยาบาลคนนี้อายุห้าสิบเก้าปี
ผู้หญิงคนนี้มีประสบการณ์การทำงานดูแลผู้ป่วย
ที่หน่วยงานบริการสุขภาพแห่งหนึ่งของสหราชอาณาจักรเนี่ย
เขาทำอาชีพนี้มากว่าสี่สิบปีครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่ชีวิตการทำงาน
เขาอยากจะออกมาแชร์เคสเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง
คู่รักคู่นี้เข้ามาปรึกษาเรื่อง
ทำไมตัวเองเนี่ยมีลูกยากจังเลย มีลูกยากจังเลย
ราชบอกขณะที่ตัวเองปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
ตนเองต้องรู้สึกประหลาดใจอย่างหนึ่ง
เมื่อแพทย์บอกกับตนว่ามีคู่รักคู่หนึ่งมีลูกไม่ได้
เพราะไม่รู้ว่าวิธีการที่จะมีลูกเขามีกันยังไง
การมีลูกการที่จะมีลูกการผสมปฏิ
เขาทำกันยังไงเขาไม่รู้
ในที่สุดจึงวานให้เข้าไปช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยให้ลาเชลไปช่วยให้คำแนะนำเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กับเขาหน่อยเถอะนะ
เมื่อเข้าไปพบคู่รักคู่นี้พบว่าไงรู้ไหมฮะ
ทั้งคู่เนี่ยเขาคิดว่าหลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ย
นอนด้วยกันนอนแบบไม่โดนไม่มีการแก้ผ้าไม่มีการกินกันอะ
หรือมองตากันหรือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวลูกจะมา เขาคิดอย่างนั้น
เขาคิดว่าลูกจะมาเองเหมือนคู่ทุกคู่เป็นอย่างนี้
คือไม่มีคำว่านางไม่รู้จักคำว่าการอีตติ้งกันหรือการกินกันคืออะไร
รู้แต่ว่าการอยู่ด้วยกันถ้าสมมุติแต่งงานกันแล้ว

แล้วเดี๋ยวลูกจะมา นะฮะเป็นไปได้ไงวะ
พี่มันมีป่ะเขาบอกไม่จำเป็นต้องทำอะไร
ในที่สุดราชบอกเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ตัวเองได้ดูแล

จะต้องมาอธิบายว่านี่ต้องกินกันนะ
ต้องแบบมีอะไรกันนะต้องแบบว่ากลางคืนต้องนอน
มีที่จีนก็มี ที่จีนก็ครบตั้งนาน แต่นี่

ไปบอกเขาประสบความสำเร็จไหมเนี่ย
ปรากฏลาเชลก็ไปอธิบาย
เรื่องการแบบว่านี่นี่
แล้วก็สอนเรื่องบนเตียง
หลังจากนั้นไม่นานติดปุ๊บปั๊บ

อันนี้ต้องไปให้คุณหมอช่วย ก็เหมือนที่จีนไงคุณแม่
ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ไปปรึกษาอย่างนี้แหละ
ปรากฏผู้ชายไม่รู้ว่าอันไหนคือรูทวาอันไหนคือรู

ผู้ชายก็ทำแต่ดูทวารอย่างเดียวก็เลยไม่มีลูกสักที
จริงเหรอทำเหมือนไอ้นุ้ยเป็นบริสุทธิ์

ฉันเชื่อ ฉันใส พี่เหมียวพี่เหมียวก็ควรจะอ่านข่าวนี้ลาเชลเนี่ย ไม่รู้จะกินกันจะพี่
พี่เชื่อมันเหรอพี่อยู่กับกระเทยมาทุกยุคทุกสมัย
พี่เชื่อว่าไอ้นุ้ยไม่เคยมีผัวพี่เชื่อ
นุ้ยแกกับฉันขาดกัน แสดงว่าพี่นุ้ยบอกพี่เหมียว
เรื่องที่คุณแม่จะเมาส์นางนะเรื่องที่นางไปมอมเหล้าผู้ชายน่ะ
คือเมื่อก่อนคือสมัยก่อนเลย
นะคือนุ้ยวันหนึ่งไม่ทำอะไรคือจะโทรแบบว่า
มันเป็นคนที่สามารถพูดให้เราหัวเราะได้ทั้งวัน

ปรากฏไอ้นุ้ยมันก็แอปแบบว่าไม่มีผู้ชายแอปมา
ก็ลองดูรูปผู้ชายถอดเสื้อมีรูปไหน
นุ้ยไม่กดไลค์บ้างล่ะ กดไลค์เร็วจะ

จริงเออยายปุ๊กโกะมันกินมันชอบมีผัวไปเลย
แต่หนูชอบแอปว่าไม่เคยเสียตัวไม่เคยเสียตัวมันมีเหรอกระเทย

เดี๋ยวงานวัดแขกกูจะเอาพวกมึงลุยไฟกันทั้งหมดเลยเดี๋ยวก่อน
งานวัดแขกกูจะจับอีนุ้ยหนึ่งไอ้
แองจี้ถึงไปเดินลุยไฟวัดแขกจริงๆ

ไปกับปุ๊กโกะถ้าเรื่องพวกนี้นางไม่ค่อยมาเล่าให้ฉันฟังหรอก

วันดีคืนดีสื่อรักออนไลน์ที่เขาจะโดนกันหมด
เก้งกวางเอไทม์สี่ห้าคนเธออุ้ยหลงรักเป็นอะไร
สรุปมีคนมาบอกรักกับเธอทุกคนหลงรักกันเองหมดเลยว่ะ
โอ้ แล้วคิดว่ามันจะไม่เคยมีผัวกันเหรอ

คิดดูเองแล้วกัน

จราเข้ยักษ์ยาวหกเมตร
งาบคนหายไปตอนจับปลาแล้วก็เจอศพอยู่ในท้อง

ก็รายงานเหตุชาวบ้านถูกจระเข้ทำร้ายที่จังหวัดกาลิมันตัน
ที่จังหวัดกะลิมันตันเหนือที่เกาะบอร์เนียวเนี่ยนะฮะประเทศอินโดนีเซีย
เหยื่อก็คือฟาติมาหญิงวัยสี่สิบห้าปี
เขาก็ออกไปหาปลาในแม่น้ำกลางดึก
แล้วก็ถูกจราเข้ขนาดใหญ่จู่โจมทำร้าย
ตอนนั้นเพื่อนได้ยินเสียงร้องรีบวิ่งมาดู
ทันใดนั้นก็เห็นจระเข้คาบร่างของฟาติมาลงน้ำไปต่อหน้าต่อตา

ระดมกำลังชาวบ้านแล้วก็ตำรวจออกค้นหา

ของฟาติมาเนี่ยที่จราเข้มันงับคงจะสะบัดแล้วก็ทิ้งไว้
ไม่ไกลจากจุดที่เธอโดนจราเข้ลากลงน้ำไป
ต่อมาเจอพ่อจราเข้ยักษ์ตัวนี้ความยาวเกือบหกเมตร

โดยโลกออนไลน์ก็เปิดเผยภาพชวนสะพรึงว่า
ชาวบ้านค่อยดึงแขนขาของเหยื่อออกจากท้องจราเข้
ก่อนจะส่งร่างเธอให้ครอบครัวก็คือแหวะท้องจราเข้ออก
จับหงายท้องตัวฟาติมาอยู่ข้างใน นางงับแต่ว่าหัวน่ะขาดออกมา อยู่ในตัวจระเข้อยู่เลยเหรอ
เจ้าหน้าที่ก็เตือนชาวบ้านให้อยู่ห่างจากแหล่งน้ำ
เพราะตอนนี้อาจจะมีจราเข้อยู่ในพื้นที่มากกว่าตัวนี้
แต่ชาวบ้านเนี่ยต้องอาศัยแหล่งน้ำนี้ทำมาหากินก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้
ก็เลยเตือนได้แต่ว่าขอให้อยู่ในความระมัดระวัง

กินเข้าไปได้เลยเนอะมันกัดเป็นชิ้นก่อนดิ

แต่อินโดก็อย่ารู้ว่าป่าเขายังมีเยอะ
โอ้เธอป่าดงดิบเลยสิ

อืมเนี่ยเปิดแล้วจะต้องไปเรียนหนังสือ
ไม่เอาฉันไม่อยากไปฉันขอลงหายก่อนนะจ๊ะ

มันก็เป็นเรื่องน่ารักผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
สื่อโซเชียลชื่อดังในโลกออนไลน์ของเมียนมา
ก็ได้นำคลิปน่ารักของเด็กชายวัยสี่ขวบค่ะ

พยายามจะเอาตัวลงไปดูหายสิ
โถตัวเล็กนิดเดียวลูกเอ้ย แล้วขึ้นไม่ได้

โอ้โหยากอะเพราะตอนลงมันถลายลงไง
ตอนลงเอาตัวลงแล้วนั่งเลยพอนั่งปุ๊บขาติด เออ
แต่ว่าขึ้นมัน มันเหยียดขาไม่ได้ต้องทุบไหคุณพ่อ อืม
ลูกโอ้ลูกเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยติดเข่าติดเข่า ติดเข่า เขาเจ็บเขาเจ็บ

ป๊อกอะ โถ ลูกเอ้ยอะไปทุบข้าง หลังเลยคุณพ่อ
แต่คนชาวบ้านเขาก็ขำกันในความไร้ดิงสาของเขาอะนะ

ความไร้เดียงสาของเด็กคุณผู้ชมนะ
ก็เลยแบบว่าไม่อยากเรียนพิเศษลงไปหลบอยู่ในหาย
ปรากฏว่าลงไปได้ครึ่งตัวขาติด

ไม่ได้เอาขาติดยิ่งดึงขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งร้อง
เพราะว่าเจ็บสุดท้ายก็คือใช้วิธีการทุบหาย
ก็เป็นภาพเรื่องแบบยิ้มกันของชาวบ้าน
มีหม้อดินใหญ่ขนาดนั้นไม่ทำอะไรเนอะ
เขาไว้เก็บน้ำอันนั้นเขาไว้กินน้ำเนี่ยตามข่าว
นี่เหมือนหม้อดินที่แบบน้ำดื่ม ถ่านขี้เท่า
เวลาแบบว่าแบบถ่านมันเหลือ

แต่ในนี้ดีกว่าเก็บถ่านเก่า
ที่มันไม่เป็นขี้เท่ายังเป็นก้อนอยู่

โถมาใหม่โคลาแบร์

โดยเฉพาะคุณหนุ่มและพี่ม้า

มาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยขายน้ำอยู่ อุ้ยน้ำมาจาก

แต่ก็เสลดติดคอนะ

โทนี่รากแก่นได้ซุ่มเซอร์ไพรส์เนี่ย
อย่างที่เห็นคลิปกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย
กับแก้วจริญญาเนี่ยแต่งงานตามกลางครอบครัวของทั้งสองฝ่ายที่อยู่กันพร้อม
ตาเลยล่าสุดทั้งคู่เปิดเผยว่าวันนั้นได้เข้าไปหาพ่อแม่แก้วก่อน ไปเปิดประเด็นคุยเรื่องขอแต่งงานเลยล่ะก็มีการสัมภาษณ์กันยาวหลาย
ชั่วโมงเลยล่ะนะฮะตอนแรกแพลนไว้ว่าจะพาครอบครัวไปขอพร้อมกัน
แต่พี่สาวแก้วเนี่ยแนะนำให้เข้าไปคุยก่อน
ตอนนั้นถามว่าเครียดไหมโทนี่ก็บอกเครียดมาก

แต่พอถึงจุดที่ท่านสบายใจว่า
จริงก็ไม่ได้กะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรหรอก
คิดไว้แล้วว่าอยากเดินทางกับคนคนนี้

แต่ก็อยากทำให้ถูกต้องตามธรรมเนียม
ส่วนเรื่องงานแต่งงานยังไม่ได้คิดเลย
เพราะว่ากว่าจะผ่านด้านทางครอบครัวแก้วได้เนี่ย

นี่คือพ่อกับแม่ของทั้งคู่เหรอคะ?

แม่ต้องรู้เพราะว่าต้องขออนุญาตก่อน
เอ็นดูโอ้ร้องไห้ ไม่รู้ ได้ได้แบบเพชรเจ็ดกะรัตใช่ไหมคะ ใช่

เจ็ดกระหลัดเหรอเธอ นี่แคนดี้ก็อยู่ อืมเอ้า
เรื่องของคุณแต้วนัทพร ที่ ว่าทัวร์ลง หมายความว่าอย่างนี้คือเขาใส่ชุดออกกำลังกายอะยัง ไงยังไงไหนเล่ามาซิ
แล้วก็ถ่ายรูปยิ้มกับกล้องอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่วายจะโดนคอมเมนต์เรื่องแบบว่าดราม่ามาอีกแล้วอะเนาะ
คือออกมายิ้มสู้กล้องให้แฟนคลับได้เห็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณแต้วณฐพรหลังจากที่มีดราม่ามาหลายต่อหลายเรื่องจริงๆนะคะ
ล่าสุดก็โพสต์ภาพตัวเองขณะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของรูปร่าง
บอกว่าขี้โรคสวยตรงไหนวะจ่อย ทั้งนี้คอมเมนต์ดังกล่าว

จากว่าแฟนคลับส่วนใหญ่นั้นก็เข้ามาให้กำลังใจคุณแต้วกัน

พร้อมขอให้โพสต์ภาพแจกรอยยิ้มบ่อย
อันนี้เป็นมุมภาพที่แปลกมากนะเอาจริง
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าที่โลกหรืออะไรนะ

เขาใส่ชุดออกกำลังกายอย่างนี้ตลอด

เขาก็ต้องถ่ายมุมเสยชุดออกกำลังกาย
ต่าง เพราะไม่งั้นมันมันก็จะมองไม่เห็น

จะยังไง จะเห็นแมทยังไง ไม่เห็นแมท ไม่ใช่เห็นแมทคือไม่แต้วก็จะไม่มีอะไรเลย

เอาจริง

เขาก็เลยแบบถ่ายแมทลงเป็นไปได้ว่าเขาทำด้วยกัน
การถ่ายรูปการออกกำลังกายมันก็ต้องอย่างนี้

เย็นนะแฟนคลับใจเย็นนะนะ

ไปดูแพทิเซียบ้างแพทิเซียกับโน้ตนะครับ

คุณน็อต คุณน็อต ไว

เป็นคู่รักที่แฟนคลับให้ความสนใจสำหรับคู่แพทิเซียกู
แล้วก็ไฮโซโน้ตวิเศษช่วงหลังมานี่ก็เปิดเผยมากขึ้น
มีภาพคู่ออกมาให้เห็นเป็นระยะนะคะ
ล่าสุดน้องแพทิเซียก็เดินทางไปพักผ่อนที่ทะเล
ก่อนจะโพสต์รูปสวยมาฝากแฟนคลับ

งานที่หลายคนสงสัยไม่ได้ว่านางนางเอกสาวไปเที่ยวกับใครกัน

ไม่ได้มีภาพคู่นะแต่ว่าเป็นทะเลเดียวกัน

ก็บอกว่าทริปนี้น่าจะเป็นทริปหวานแน่นอน
แต่เดี๋ยวนี้โป๊แตกแบบนี้หลายอันนะ

มีหาดทรายเป็นดอนอย่างนี้

ใช่เมื่อกี้ที่พี่ ใช่หมายถึงว่าไอ้มดมันไม่เที่ยวไหน

ฉันไปดูโลขากลับวันอาทิตยิ่งกว่าเทศกาล

นี่ลองโทรไปเช็คตามโรงแรมต่างคืออยากรู้ไง
เพราะว่าเต็มเพื่อหาข้อมูลใช่ไหมคะ

ไม่มีการลดราคาคือไม่ต้องให้สนับสนุนให้เที่ยว

ไม่แต่ก็คือ มัน ไม่พอไงพี่ มันเฉพาะกลุ่ม จริง สองพันสี่ร้อย ล้าน ขนาดบางคนแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ชอบเที่ยวแม่

เราต้องคิดถึงคนที่เขาอยู่คอนโดกันตลอดเวลาอะไรอย่างนี้

แต่อย่างพี่ออกมาทำงานตลอด พี่ยังออกมาทำงานตลอด ทุกคนยังออกมาทำงานกันตลอดใช่ไหม

การก็ตอนนี้น่าจะสวยงามเพราะว่า
ตอนนี้ไม่กล้าไปไหนไอ้ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เขาบอกว่าเอาล่ะคนก็เริ่มออกมาท่องเที่ยวกันเนี่ย
คุณไอ้ใหม่ใหม่ดาวิกาเขาก็ไปกับแฟนเขาเนาะ
ต๋อฉันทวิทย์เนี่ยก็ไปเติมความหวานที่ทะเลอีก

ซัมเมอร์ที่ผ่านมาคนอดไปทะเลกันไง
ปกติคนที่จะเที่ยวทะเลกันก็คือช่วง

เมษานี่อย่างพีคเลยพวกเรา มิถุนามีนามีนาเมษาพฤษภาสามเดือนที่เขาเที่ยวทะเลกัน
ฉันทวิทย์เนี่ยไปเติมความหวานที่ริมทะเลแม้ว่างานนี้ยังจะไม่มีรูป
คู่ออกมาให้ดูกันเต็มๆแล้วก็การันตีด้วยความภาพหวานเห็นไหมล่ะ ขณะที่กุมมือเต๋อพร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าขอบคุณนะคะ ใช้วิธีนี้

แล้วน้ำพราวมาคว่างหัวใจ

แล้วก็บรรยากาศจะดีมีกลิ่นไอดินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ไปทะเลทะเลฝน ปกติแล้ว
ก่อนนึกจะไปก็ไปได้ใช่ไหม ทะเลฝนตก
เปิดยังคะ เปิดแล้ววันนี้ไปถ่ายละครมาเนี่ย วันนี้ไปถ่ายละคร อุ้ยเธอ สาสุขไปทุกกอง สาสุขไปทุกกอง แต่ ช่วงกองละครเปิดถูกไหมคะ
นอกจากจะมีกลุ่ม ทางสาธารณสุขที่เข้าไปตรวจ

หลุดมาอีกแล้วแม่ สงสารเป็นลูกลูกชาย อดีตลูกชายคุณแม่ไหม อะไร อีก อะ เรื่อง ว่า
คือเขาเป็นคนเล่นละครดีมากดีถึง
เริ่มทำละครละเพราะ ละครมาขาด ตลาด เออ ก็เขาก็วางพระเอกคนนี้ไว้หนึ่งคน ก็ อ่าใช่เพราะว่า ละครหยุดถ่ายมานานหยุดถ่ายมานานอะ อืม
ไม่ยอมเล่นกับเขา บอกว่าบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็น
ตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะที่แบบ ข่าวเดิมปะเนี่ย

ไม่รู้จักดีหนูสงสารเขาเลยแต่

แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาโดนปฏิเสธ ชื่ออะไรไหนๆเขียนชื่อ

เหมือนข่าวเดิมก่อนหน้านี้เปล่า
จนมีเรื่องใหม่เป็นตัวท็อปเลย
ไม่เล่นบอกว่า ไม่เล่นด้วย ผู้หญิงไม่เล่นด้วย

คือเขาเป็นคนเล่นละครดีคือเอาตรงแบบว่า

เรียกรถเมย์ไปเล่นกับน้องเขาได้นะคะ ชะนีชะนี

เอารถเมย์ไปเล่นแทนให้ เดี๋ยวรถเมย์ไปเล่นแทนกับน้องเขาได้ไหมเขาเป็นน้องเรา หนูก็คิดว่า
เขาเป็นน้องเรา เป็นลูก คุณแม่แหละคุณแม่นี่ อาจจะอาจจะวัยเดียวกัน
รู้จักเขาด้วยเหรอ รู้จัก รู้จักชอบบอก

ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณแม่

คนนี้เล่นละครอะไรดังฮะ

แล้วคือเขาก็ยังไงเขาก็ได้เล่น
แต่เขาเขาบอกเขายังก็ไม่เล่นเอาให้หนูงั้นเล่นหนูก็ไม่เล่น
บทประพันธ์ดีเท่าไหร่หนูก็ไม่เล่น

เขาให้ไปหาผัวหาเมียกันเลยให้เขาเล่นละคร
นั่นน่ะ สิ เขาให้ จะมาให้มาจูบหนูเหรอไม่ไม่ feel
ไม่เอาเขามีเมียแล้วอย่างนี้เหรอ

มันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เขาเล่นเขาเป็นนักแสดงที่เล่นละครดี
เรตติ้งละครก็ดี ฉันรู้แล้ว แล้ว นะแม่น่าจะรู้ เนาะ ถ้างั้น
พักกันสักครู่ก่อนที่เราจะตกหลมขวากไปมากกว่านี้
ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้าค่ะ
เขาเรียกว่าปล่อยภาพโปสเตอร์เซ็ต๒
เรียกว่าเฟียสติดเทรนด์โลกกันเลยทีเดียวค่ะ
เกอร์กรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางค่ายก็ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ออกมาก่อนแล้ว
เรียกว่าเรียกน้ำย่อยให้แฟนคลับได้เห็นกันก่อน

นี่เลยสี่สาวเขาเรียกว่าเปลี่ยนลุคมากนะ
เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
เห็นทีจะเป็นเรื่องของสีผมของแต่ละคน

เป็นตัวแทนของธาตุทั้งสี่ค่ะ
โลกและอันดับหนึ่งของไทยด้วยพี่
สีฟ้ามีสีฟ้าคนหนึ่งก็ต้องเป็นน้ำ

ลิซ่าจากผมดำนะไปเป็นแดงแล้ว ทำอะไรก็ฮือฮาทุกอย่าง ไปส่วนน้องเดมี่ค่ะ โอ้ชอบมากกินอาหาร ใช่สวย จริง ๆคนนี้ก็คือฮา เขาบอกว่าตอนนี้คนชอบนั่งดูลูกไอ้ชมพู่กับเดมี่ ไอ้ลูกชมพู่ไอ้ตัวอ้วนชื่ออะไรนะไอ้ตัวอ้วนอะ ไอ้คนเล็กใช่ไหม ไอ้คน ไอ้ตัวพี่ ใช่เดมี่กับ พายุพายุ คนยุ คนเล็ก น้อง

พูดเก่งพูด แล้วมัน พูดเก่งทั้งคู่อะนะน่ารัก
พูดชัดฉลาดทั้งคู่ เขาคุยกันเองบางที

ถ้ากินข้าวเหนียวเขาจะปั้นข้าวเหนียวให้พี่เขาด้วย

ที่เห็นพวกเธอสนุกสนานกับคนละหนึ่งนาทีสองนาที

คือพี่เลี้ยงเขาใช่ไหมผัดกันถ่าย
แล้วก็มานั่งตัดต่อวิดีโอบ้างกลางคืนไง

นั่งดูกันสองคนแบบว่าทั้งอีโปรโปรดิวนั่งดูเด็กพายุ

เดมี่นะฮะเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอามาก

แล้วก็ป้อนอาหารคือแบบกินเก่งด้วย
แล้วดูตาหวานตอนนี้เริ่มกระดกกระดกกระดกก้น

ตอนนี้ก็เนรมิตน้องเดมี่เป็นกุหลาบสีชมพู
ขอดูรูปนะคะมีเครื่องหัวเป็นหมวกดอกกุหลาบ
ดูดิดูตาสิ

ชื่นชมความน่ารัก ตายตายตายตายแก้มตาจมูก หน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนอีแมท เหมือนไอ้แมทเลยตาไอ้แมทเลยแหละ ตาไอ้แมทเลยอะแต่หน้ามาทาง ใช่ใช่เหมือนพี่แมท

ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา

กับเนี่ยเดมี่คนก็แชร์กันเยอะกำลังน่ารัก
นี่ทำโพสต์การ์ดได้เลยเนอะทำรูปขายได้
เลยอะ นกป้องแบ๊วได้แบบตา คุณแม่ก็มีสักคนสิต่อยอดแม่ มัน

เพื่อนหนูบางคนยังเปลี่ยนใจเลยว่าแต่งเงินเอาซอง

ที่แม่มดดำรู้อยู่แก่อกแก่ใจดี
จากที่วันที่เขามาจากบ้านนอกแล้วมาหาคุณแม่
ฉันไม่เคยเจอเขาฉันไม่เคยรู้จักเขามากับนู่น ก็นั่นแหละแต่หมายว่าเขาก็คุณแม่

แต่เขาน่ารักมากมาจากบ้านนอก
รถเมย์เคยสัมภาษณ์เขา อ้าว
พี่เมย์พักพักกันให้ข้อมูลก่อนค่ะ บ้า
เอาดูยายาดูยายา ดีกว่า
ตอนนี้เขาบอกนิยมอะไรปลูกต้นไม้ฟอกอากาศกันนะเนาะ

ที่มีต้นไม้มาลงกระเทยไปถ่ายกับต้นไม้กันใหญ่ไง
ยาย่าหยิบต้นอะไรอีกวันหนึ่งขึ้นราคาพวดพลาด
พี่ราคาขึ้นเกินครึ่งนะบอก ยาย่า fever จริงๆ เกินมากมด

มันจะมีวันที่ตลาดต้นไม้ลงอาทิตย์ที่แล้ว

แล้วไปนั่งถ่ายแอปไอ้ปูตาไปนั่งถ่ายแอปตามตลาดจตุจักรว่า
ร้อนจะตายคุณแม่อยู่ไม่ได้

แล้วพี่ตื่นมาหนูไม่มีกระเทยทำงานอะ

แล้วพวกหล่อนเนี่ยใบนี้ใบนี้ตัวนี้ขึ้นราคา

แต่หล่อนลืมดูหนังหน้าหล่อนแล้วเหมือนยาย่าหรือเปล่า
ล่าสุดยายาวะเพ้นรูปล่า

ว่าสวยแล้วกู สีขึ้นราคาแน่นอน
ขึ้นหมดเลยอะยางอินเดียเอ่ยไซใบสักเอ่ยมอนสเตอร่าเอ่ยบ้านยายา

คุณพ่อค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อค่ะ

นะคะ พระเอกหวานฉ่ำ